ถามคุณดอมถามคุณน้ำแข็งถามคุณผู้ชมลองคิดลองคิด
เวลาเราเล่าข่าวจะมีไหมเวลาติดยา
คนติดยาคนเป็นธาตุยาเวลาเอาไปบำบัด
มีสักกี่เคสที่กลับมาแล้วปกติไม่กลับไปติดยา

ว่าส่วนใหญ่กลับมาก็จะมาก่อเหตุอีก
ถูกค่ะบางรายนี่เสพหนักเลยทีเดียวกว่าเดิมด้วยซ้ำ
บ้านหลังนี้ค่ะลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
โถวันดีคืนดีแน่นอนแหละพูดถึงเรื่องเสพยา

อยู่ดีไม่ว่าดีเผาบ้านตัวเอง

บ้านหลังนี้จริงย้ายหนีกันออกไป
พ่อแม่ถึงขั้นอยู่กับลูกตัวเองไม่ได้แล้วย้ายหนีออกไปแล้วอะ
แล้วปรากฏพอตัวเองอยู่คนเดียวตัวเองเผาบ้านเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีคุณผู้ชมคะ

นี่แหละอยู่ใกล้กับโรงฆ่าสัตว์ที่เทศบาลเมืองบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี

เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยกันดับไฟนะคะ
ใช้เวลากว่าเกือบครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายยังโชคดีนะคุมเพลิงไว้ได้
ดีที่ยังไม่ถึงขั้นเป็นตอตะโกนะแต่เสียหายไปเยอะเหมือนกัน
มีหลายข่าวที่ไหม้วอดจนเหลือแต่โครงบ้าน

นี่ผู้ใหญ่บ้านค่ะนายกฤตชัยแย้มกลิ่นบอกแบบนี้เล่าว่า
โอ๊ยเนี่ยที่ไหม้ไม่ใช่ใครเลยเป็นลูกเจ้าของบ้าน
ชื่อว่านายพงศธรอายุสามสิบเจ็ดปีโอ้

เป็นคนจุดไฟเผาบ้านตัวเองคลั่งนี่เลยมาแล้ว
มาแล้วโอ้ ยังมีโวยวายโวยวายอยู่
ใช่ค่ะก็เขายังคลั่งอยู่นั่นแหละค่ะ

วิ่งออกจากบ้านแล้วไปบ้านพ่อ

ไปหาพ่อที่ท้ายซอยห่างไปสักห้าสิบเมตร
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปคุมตัวมาได้แบบนี้

สร้างเอาไว้ให้ครอบครัวให้ลูกชายแหละ

เห็นมันเสพนะวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่

จากก่อนหน้านี้เคยเป็นคนขยันทำมาหากิน
แล้วตอนหลังพอเสพยาบ้าหนักก็กลายมาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
พ่อแล้วพ่อไม่พาไปรักษา
พ่อนี่เดี๋ยวพ่อโมโห พ่อบอก โอ้ใช่ พ่อต่อยลูกตัวเองเลย
คุณนักข่าวอย่าอย่ามาบอกว่าผมไม่พาไปรักษา
มันเสพเหมือนเดิม เสพหนักไม่หลับไม่นอน
ส่งเสียงเออะโวยวายที่สำคัญมันทำร้ายผมนะแล้วก็แม่มันอีก
พ่อบอกแบบนี้ถึงขั้นเอามีดไล่ฟันชาวบ้านก็ทำมาแล้ว

ส่วนแม่เหรอโอ้คนเป็นแม่ก็กลัวลูกจะทำร้ายหนีไปอยู่บ้านญาติเหมือนกัน
ที่ผ่านมาทั้งพ่อและแม่ถูกทำร้ายบ่อยครั้งนะคะ
ลูกชายเกิดอาการหลอนหนักวันนี้ถึงขั้นเผาบ้าน
ไม่รู้จะทำไงขอเถอะเจ้าหน้าที่
ทำยังไงก็ได้ให้พาไปบำบัดหน่อยเอาตัวไปเลย

หลายข่าวแล้วก็มาจากคนที่เคยติดยามาต่อเนื่อง
แล้วก็พอไปบำบัดแต่กลับมาทำเหมือนเดิมเสพเหมือนเดิมอีกนะฮะ